ไปดูคนที่เขาแบบว่าหัวใจไม่ว่างกันไหมคะ
เขาไปกันแบบแพ็คเก็ตคู่
ไปเกาหลีพี่แจ๊คไม่ได้ไปจิ้มหน้านะ
ไปเติมความหวานให้หัวใจได้สูบฉีดกันหน่อยคุณค่ะ

แล้วดูแบบว่าชาม

เขาเรียกว่าคบคู่แล้วครบเครื่อง
นี่แหละรอเรือมีปัญหากันไปหมดนะวันนี้

ได้ว่าแต่ละคนมีคู่ไปกันแบบโอ้โห

พี่แจ๊คเป๊กเปรมนัดเขาก็มากับภรรยาอย่างสาวนิวไอ้เหี้ยนะส่วน
เข้าแชมป์ความหวานคนล่าสุดกับน้องเฟย์

วงการน้องโฟมไปด้วยกันค่ะ
เห็นแต่จะมีพี่เกรทของเราแล้วล่ะ เอาอีกแล้วเหรอตาเกรท
อาจจะเปล่าเปลี่ยวหัวใจนิดนึงนะครับเพราะยังไม่มีพูดด้วย
ไปด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรคุณผู้ชมเพราะหนุ่มแก๊งนี้กิจกรรมเขาแน่นอยู่แล้ว
ปล่อยให้ใครเหงาแน่นอนไปกันครบทีมแบบนี้เห็นบอกเลยว่าวันแรก
ไปปุ๊บไม่ได้แค่เช็คอินถ่ายรูปอย่างเดียวนะตะลุยกินไปเลยแปดร้าน
เนื้อย่างปิ้งย่างกิมจิกินกันแบบให้รู้ว่าฉันมาถึงเกาหลีแล้วแม่
เพื่อให้สมกับแก๊งคนดีที่ไหนคุณค่ะการเดินทางคุณอย่ามาเดินนับก้าวนับแคล
ไม่เอานี่เป็นไงไถไปเลยจ้ะสกุตเตอร์เรียกว่าลื่นปื๊ดกัน
ขี่เดี่ยวก็มีขี่คู่ก็มาแอบเห็นด้วยนะคะหนุ่มเจมส์จี
เขามีซีนน่ารักกับหวานใจน้องโฟเหมือนกัน
คู่คุณเห็นไหมนะเพื่อนถ่ายแพนกล้องไปพอดี

ไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์แบบนี้แต่น่ารักมากนะคะ
และอย่างที่บอกพี่แจ๊คกิจกรรมเขาแน่นมากเลยนะคะ
หลายคนอมยิ้มตามแก๊งนี้ก็น่าจะเป็นโมเมนต์ถ่ายรูปสติ๊กเกอร์
เรียกได้ว่าพากันย้อนวัยใสวัยรุ่นสยาม
นิดนึงไปด้วยกันดูกันด้วยนะ
ล่าสุดเหมือนลงคลิปซื้อเครื่องดื่มดูราคาคิดว่าสี่พัน

จากบินเกาหลีสู่เจแปนกันอีกสักนิดคุณผู้ชมค่ะ
ที่ญี่ปุ่นเขาก็มีเหมือนกันแต่เป็นแก๊งสาวนะ
เหล่าเฟอร์บี้แก๊งเขาก็บินไปเที่ยวกับหวานใจไปเป็นคู่อีกแล้วพี่แจ๊ค

คือไม่ครบหรอกแต่ว่าคู่ที่ไปก็น่ารักชวนฟินเหมือนเดิมนะ

แม่มิวนิษฐากับคุณสามี พามาลิงมาด้วยวะน่ะ
รวมไปถึงน้องมิ้นท์แล้วก็ภูผา

เน้นกินตามไลฟ์สไตล์แก๊งเฟอร์บี้ตัวเล็กแต่กินจุนะจ๊ะ
อาหารญี่ปุ่นจัดเต็มวางแผ่หรากันมาทุกมื้อ
คือสาวเนี่ยนะเห็นว่าเหมือนไปเจอพี่เคนพี่หน่อยกันด้วย
พี่เคนพี่หน่อยเขามีบ้านพักตะอากาศที่นู่นเนาะ
คุณผู้ชมเนาะแล้วก็ไปหวานท้าความหนาวกันแบบว่าเล่นสกี
เล่นหิมะกันงานนี้ค่ะ
น้องมิวเนี่ยก็พาลูกสาวน้องมารินคนสวยไปล้านลาด้วย

ให้ทริปนี้แบบว่าเต็มอิ่มมีความสุขกันไปทั่วหน้าเลย

ดูแล้วใจฟูผมไม่ฟูแต่ว่าใจฟูเลย
น่ารักมากมาเลยลูก

รักนะบรรยากาศหิมะแบบหนาวแบบนี้